ส่วนที่จีนนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องทำงานแข่งกับเวลา
เพื่อเร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
จนเป็นเหตุให้ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ คนครับ
ขณะที่ทางการไต้หวันตอนนี้เตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่นะครับ
เพื่อรับมือกับอิทธิพลของพายุใต้ฝุ่นเนพาตัก
ซึ่งมีความแรงระดับ ห้า ถือว่าเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่น
มีความรุนแรงที่สุดที่จะพัดขึ้นฝั่งไต้หวันในรอบ สี่สิบห้า ปี
คาดว่าจะพัดขึ้นฝั่งในวันพรุ่งนี้นะครับ
โดยในวันนี้ไต้หวันยกเลิกเที่ยวบินเข้าออกสนามบินหลักสองแห่ง
รวมกว่า หนึ่งร้อย เที่ยวบิน และประกาศปิดสถานศึกษาและสถานที่ราชการ
เพื่อเตรียมรับมือกับพายุใต้ฝุ่นในพาตัก
ที่กำลังเคลื่อนตัวมุ่งหน้าไปยังเขตหัวเหลียนและเมืองไถตรง
ตะวันออกของไต้หวันด้วยความเร็วลม สองร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อิทธิพลของพายุลูกนี้นะครับจะส่งผลทำให้เกิดลมกระโชกแรง
ฝนตกหนักดินถล่มบางพื้นที่
โดยเจ้าหน้าที่ได้ขอความร่วมมือไปยังประชาชน
ให้เฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
ขณะเดียวกันยังได้ออกคำสั่งให้เรือประมงทุกลำ
กลับเข้าฝั่งแล้วเพื่อความปลอดภัย
เนื่องจากคลื่นลมในทะเลมีกำลังแรง
ทหารกว่า สามหมื่นห้าพัน นายเตรียมความพร้อม
ให้ความช่วยเหลืออพยพผู้ประสบภัยและบรรเทาภัยพิบัติ
พร้อมกันนี้ยังได้มีการตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราว

เขตหัวเหลียนแล้ว สองร้อย คน
คาดว่าจะมีการเริ่มอพยพประชาชน
หมู่บ้านในเขตไถตรงที่มีความเสี่ยง

ทั้งนี้ไต้หวันเผชิญกับความรุนแรงของพายุใต้ฝุ่นอยู่เป็นประจำ
โดยเมื่อปีที่แล้วพายุไต้ฝุ่นตู้เจียน

บาดเจ็บอีกกว่า สามร้อย คน
ขณะที่สถานการณ์น้ำท่วมทางตอนกลางและตอนใต้ของจีน
เนื่องจากระดับน้ำยังคงท่วมสูง
กลางความพยายามของเจ้าหน้าที่กู้ภัย

เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ตกค้าง
ขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตใน สิบเอ็ด มณฑลทั่วประเทศขนาดนี้
เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ คนแล้ว
เจ้าหน้าที่ประเมินว่าอุทธกภัยครั้งนี้
สร้างความเสียหายกับพื้นที่การเกษตรกว่า สิบเอ็ด ล้านไร่

คิดเป็นมูลค่ากว่า สองแสนล้านบาท
ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาของจีนคาดการณ์ว่า
ทธิพลของพายุไต้ฝุ่นในพาตักที่จะพัดขึ้นฝั่งของจีนในวันเสาร์
จะยิ่งซ้ำเติมวิกฤตอุทกภัยให้เลวร้ายลงกว่าเดิมครับ